สวัสดีค่ะ ข อต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ สวัสดี ค่ะ
วันนี้มีความสามัคคีเป็นพิเศษค่ะเพราะว่ามีข่าวฮอตมาบอกนะคะ
เจอเจอกับเรือนขวัญคุณวงแล้วก็เชอรี่รัตนภัยทูลค่ะ
ใช่แล้วค่ะมาที่ประเด็นแรกค่ะแม่ม้าเปิดเอาไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่เมื่อวานนี้
ต้องแบบว่า รักษา ตัวให้แบบว่าอยู่ในที่ที่แบบว่าธนุถนอมที่สุด อันนี้ชั

ห้ามการเคลื่อนไหวมากมายต่างนานาเข้าใจไหม

เออมันเคยแท้งไปละครั้ง

แต่ครั้งนี้ก็จะต้องแบบว่านอนติดเตียงกันเลยทีเดียว

ในช่วงนี้ต้องรอให้แบบว่าการฟักตัว

กี่เดือนแล้ว แข็งแรงก่อน ก็น่าจะประมาณเริ่มฟักกันสอง ท้อง สองเดือนสามสรุปท้องแล้วใช่ไหม
เขาเลือกเป็นผู้ชายผู้หญิง อยากเป็นผู้ชายใช่ไหม ชายเขาอยากได้ผู้ชาย ได้ผู้ชาย

ต้องผู้ชาย นี่แหละ

การข่าวใส่คำเมื่อข่าวใส่ไข่เมื่อค่ำวานนี้นะคะนางเอกสาวแฟชั่นนิสต้าชมพู่อารยาป่อง
แล้วสองเดือนทันทีที่ไทยรัฐเผยแพร่ข่าวน่ายินดีของคุณแม่คนสวย
นี้ออกไปโอ้โหแน่นอนคุณผู้ชมค่ะ feedback จากแฟนคลับก็ถล่มท
ค่ะเข้าไปแสดงความยินดีกับสาวชมพู่กันสนั่นไอจีเลยทีเดียว
นะคะหลายคนคอมเมนต์บอกว่าขอให้ได้ลูกชายสมใจนะคะพี่ชมพู่แล้วก็นะคะใน
ที่สุดนางเอกแถวหน้าของวานคนนี้ก็ได้มีทายาทสมใจแล้ว

คุณชมพู่นอนอยู่บนเตียงโรงพยาบาล
แล้วก็หมอนบล็อกซ้ายบล็อกขวาเลยทีเดียว
แล้วก็สามีเขาอยู่ข้างด้วย

ที่คุณม้าบอกว่าคราวนี้จะไม่ปล่อยให้ห่างข้างกายเลย

ถึงขนาดที่ว่าปัสสาวะเนี่ยก็ต้องประคองอุ้มกันไปเลย

เพราะช่วงนี้ตัวอ่อนยังบอบบางอยู่มากเลยคุณ

เมื่อกี้ดูเห็นนะคะตัวอย่างนิดนึงคุณ
คุณชมพู่เนี่ยก็พูดเชิงในแล้วแหละค่ะ
แม่ก็พูดกันนะคะว่านู่นนี่นี่นั่น

เธอจะผ่าคลอดหรือว่าคลอดโดยธรรมชาตินั่นเองค่ะค่ะ
ลูกเนี่ยยังอยู่ในท้องยังไม่รู้เพศนะคุณ

ขอให้แข็งแรงทั้งคุณแม่แล้วก็คุณลูกด้วยนะคะ